ค่ะ ท้อง ร้อง แล้วโอ้โห ช่วง นี้ เนี่ยหลายๆคนรอคอยแล้วก็ตั้งตารอคอย
กันมาก เราสองคนก็ตั้งตารอคอยค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปกัน
เลยนะคะที่จังหวัดอ่างทองค่ะเป็นแม่ค้าใจบุญนะคะ
เขาเปิดโรงทานแล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวผัดไทยกับขนมเบื้องยวนในราคาจานละห้าบาทเท่านั้น
และที่สำคัญนะคะเขานำเงินที่ได้จากการขายไปทำบุญต่อยอดอีกด้วยค่ะ
ชามไม่ได้เล็กอย่างที่คิดนะคะแต่ราคาเนี่ยเล็กมากเลยห้าบาทเท่านั้นเอง
ตอนแรกคิดว่าชามหนึ่งคงนิดเดียว
อย่างที่เห็นนะคะก๋วยเตี๋ยวผัดไทยแล้วก็ขนมเบื้องยวนหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้
เป็นฝีมือของแม่ค้าร้านอาหารรายหนึ่งในจังหวัดอ่างทองค่ะ
หลังจากนางสาวโชติมาใจแพงอายุ สี่สิบเก้า ปี ลูกสาวและแม่นะคะ
ช่วยกันออกไอเดียทำขนมเบื้องยวนแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวผัดไทย
ขายให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวในราคาจานละ ห้า บาท
ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์บริเวณลานหน้าโบสถ์วัดโลสุธาวาส
ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
โดยทั้งคู่บอกว่าทราบข่าวจากทางวัดค่ะว่า
จะมีการสร้างกุฏิหลังใหม่แทนกุฏิเดิมที่มีสภาพเก่าแล้วก็ชำรุดแล้ว
จึงรวบรวมเงินจากผู้ที่มีจิตศรัทธานำไปซื้อวัตถุดิบ
สำหรับทำก๋วยเตี๋ยวผัดไทยแล้วก็ขนมเบื้องยวน
โดยเปิดเป็นโรงทานในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างที่บอกไปนะคะ
ทำขายให้กับประชาชนและจะนำเงินที่ได้ทั้งหมดค่ะ
ไปร่วมทำบุญสร้างกุฏิสงฆ์และเป็นค่าใช้จ่ายภายในวัด
พร้อมกับติดป้ายโซโลแกนอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มท้อง
ร่วมทำบุญสร้างกุฏิเพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสร่วมทำบุญพร้อมๆกันอีกด้วย
ได้มีโอกาสทำบุญแบบนี้นะคะแล้วก็ยังได้อิ่มบุญอิ่มท้องไปพร้อมกันตามสโลแกนที่บอกเป๊ะเลย
เห็นแล้วเรายังรู้สึก อิ่มเอิบใจ กลืนน้ำลายเลยค่ะ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูอีก ที่หนึ่งไปดูของกินหายาก ค่ะ อื
เป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับหลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้ว
หลายคนชอบแต่ที่นี่ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวในสูตรโบราณใช้เตาถ่าน
แถมตอนเสิร์ฟนี่ห่อใบตองด้วยมันหอมกลุ่นกว่าเดิมไง

แค่พูดก็หอมแล้วค่ะตอนแรกคุณบอกก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยไม่ธรรมดา
ฉันว่าต้องพิเศษแน่แต่ชามละเท่าไหร่คะพิเศษ
โอ้โหที่นี่ชาไม่แพงนะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท
เขาบอกว่าแต่ก่อนขายเพียงชามละห้าบาทเท่านั้น
แต่มันก็ขึ้นไปตามยุคตามสมัย
นี่แหละครับร้านก๋วยเตี๋ยวด้านหลังวัดปากน้ำ
หมู่สองตะบนปากน้ำอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ของนายรุนจำนวนอายุ แปดสิบเจ็ด ปีครับ

ให้กับลูกค้าที่นั่งรอกันเต็มไปหมดเลยครับ

เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่อายุสามสิบห้าปีแล้วล่ะ
เริ่มขายเนี่ยตอนแรกชามละห้าบาท
ปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะครับ
แล้วก็จะใช้เตาฟืนต้มน้ำร้อน
แล้วก็จะใช้ใบตองห่อก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
แบบที่เห็นเป็นแบบโบราณเลย
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยของแท้นี่ต้องมีน้ำตาลปี๊บแบบนี้
อ๋อเหรอคะ มีมะนาววางไว้ข้างบนเพื่อบีบและ
มันมีรสชาติเปรี้ยวเล็กน้อยแต่มันจะเปรี้ยวหวาน
แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปนิดหน่อยมันจะได้มีความเผ็ดนิดนึง

คุณชนะกับใบตองต้องทานกันเป็นกะละมังค่ะ
คุณรู้ได้ไงว่าพวกเราทานจุ

ดูจากท่าทางแล้วก็ทานเยอะจริงนะ

คุณลุงบอกว่าคุณตาเรียกคุณตาดีกว่าแล้วกัน
คุณตารุณบอกว่าทำเองหมดทั้งน้ำมันหมู
ตำถั่วปนพริกปนเครื่องปรุงทุกอย่างนะครับ
ที่สำคัญต้องห่อด้วยใบตองมันถึงจะหอมไง
แล้วนี่ยังใช้ชัยโป๊สับก็ทำเองด้วย
แล้วก็ใส่พริกป่นปรุงรสขาดไม่ได้ก็คือถั่วลิสงนะครับ
ที่คั่วแล้วก็ป่นเองน้ำตาลปี๊บด้วยต้องใส่ลงไปในชาม
ซึ่งจะมีเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยครับ
แล้วก็มีรสหวานเล็กน้อยจากน้ำตาลปี๊บนั่นเอง
หากจะสั่งก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแบบที่ริมรสชาติดั้งเดิม
ต้องสั่งเส้นเล็กแห้งอันนี้แนะนำ
นี่ไง สั่งเลยได้ไหมคะ
หลายคนชอบเส้นบะหมี่เหลืองเส้นใหญ่บ้างเส้นหมี่บ้าง
แต่ถ้าจะกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแบบดั้งเดิมจริงเนี่ย
ควรจะสั่งเส้นเล็กบอกไปเลยว่าเส้นเล็กแห้งสุโขทัย
ห่อค่ะ ค่ะ สามห่อเลยเหรอ
แล้วนอกจากนี้เอกลักษณ์ของมันก็คือถั่วฝักยาวกรอบที่ลวกมาแค่พอดีสุกเท่านั้น
มันจะหวานกลมมากไปลองฟังเสียงคุณตาดูหน่อยครับ

ลูกหลานบอกให้คุณตาเลิกขายได้แล้ว
เหนื่อยแล้วไม่ต้องถ่ายแล้ว แต่ว่าตัวเอง อายุเยอะแล้ว
บอกว่ายังไม่อยากเลิกขายเพราะว่ามึงยังมีกำลังในการทำงานในการทำก๋วยเตี๋ยวขายอยู่
แล้วก็จะขายก๋วยเตี๋ยวไปเรื่อยนี่แหละ
เพราะว่ามันทำให้ร่างกายแข็งแรงเหมือนได้กับได้ออกกำลังกาย

ที่ทำให้ผู้สูงวัยเขาอายุยืนไง
ใช่แล้วแล้วก็สมองเนี่ยความจำดีด้วย

คิดเลขตลอดแล้วก็ต้องจำด้วยว่าลูกค้าเนี่ยสั่งอะไร
เส้นอะไรบางคนเนี่ยอย่างดิฉันนี่ก็จะเรื่องมากนิดหนึ่งเวลาทาน
ไม่ใส่นั่นไม่ใส่นี่เอาแบบนี้เอาแบบนั้นเพิ่มอันนั้นเพิ่มอันนี้
ไม่ใส่งอกถั่วงอกไม่เอาพงไม่เอาผักไม่กินไปแล้วล่ะงั้น
กินกินกินอยู่ ยังกินอยู่ ยังกินอยู่นะ
แต่อาจจะเรื่องมากนิดหนึ่งก็จริงแล้วนะคะ
คุณตาเขาขายแบบนี้มาห้าสิบกว่าปีแล้วเนาะ
แล้วก็ลูกค้าประจำก็ค่อนข้างน่าจะเยอะอยู่
ยังมีการใช้สูตรแบบโบราณดั้งเดิมที่เรียกได้ว่าหาทานที่ไหนแทบจะไม่ได้
ทานยากมากคือส่วนใหญ่จะเสิร์ฟมาในชามก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
แต่ของคุณลุงเนี่ยนะเขาเสิร์ฟมาในใบตอง

เอาล่ะทานก๋วยเตี๋ยวแล้วเริ่มจะติดคอ
เดี๋ยวจะพาไปดื่มชากาแฟโบราณกันบ้างดีกว่านะคะ
แต่ว่าที่จังหวัดสุราธานีแห่งนี้ร้านแห่งนี้มันไม่ธรรมดา

คือพิเศษตรงที่ว่าเขาขายเป็นกิโลค่ะคุณ

ขายเป็นกิโลนี่แหละค่ะชั่งน้ำหนักแล้วคิดเงินเลยค่ะ

คือปกติแล้วก็จะขายแก้วละสามสิบ สี่สิบบ้าง
ทั่วไปบุญโขชากิโลชื่อก็บอกอยู่แล้ว
ขายเป็นกิโลเอาชาหนึ่งโลอย่างนี้เหรอ?
แบบนี้รับรองว่ามาถูกร้านอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็
ที่เห็นอยู่นี่ก็คือนายธีรพงศ์แก้วแดงอายุสามสิบหกปีค่ะ
เป็นเจ้าของร้านน้ำชาบุญโขชาโบราณ
ลงมือชงชาให้กับลูกค้าที่มาซื้อบริเวณหน้าร้านแถวถนนถนนตลาดล่าง
ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีนะคะ
ซึ่งขายชากาแฟแล้วก็น้ำชนิดอื่นด้วย
แต่ที่ไม่เหมือนกับร้านอื่นก็ตรงที่ว่า
ร้านนี้เขาจะใช้วิธีชั่งขายเป็นกิโลกรัมอย่างที่บอก
ถุงใหญ่นะคะก็มัดถุงแล้วก็ชั่งกิโลกรัม
มีเป็นโอ่งแบบนี้ด้วยนะคุณดูนะฮะ

ชั่งกิโลด้วยเราจะได้รู้ว่าถุงนี้กี่กิโลเท่าไหร่
ถ้าซื้อไปโอ่งหนึ่งนี่ก็ทานกันได้ทั้งหมู่บ้านเลยมั้ง
เนี่ยวิธีการก็คือจะชั่งกิโลแบบนี้ก่อนนะคะ อ๋อ
นี่ก็คือซื้อแบบเป็นกิโลใช่ไหม
กิโลก็ว่าไปโลหนึ่งสองโลนี่ไง
ถุงหนึ่งกิโลกรัมก็คือสามสิบห้าบาทมีราคาติดไว้บอก

ดิฉันก็กลืนน้ำลายตามอยากกินเอาชาเย็นสามโล
สำหรับนายธีรพงศ์ค่ะเขาเล่าว่าก่อนที่จะมาเปิดร้านน้ำชาร้านนี้นะคะ ครับ
เคยทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนมาก่อน
แล้วก็มาขายชาโบราณมานานกว่า สิบสอง ปีแล้ว
โดยเฉพาะสูตรชาที่นำมาขายก็จะเป็นสูตรของทางร้านที่ค้นพบจนได้สูตรที่ลงตัวเป็นของตัวเองด้วย
และรสชาติที่เข้มข้นไม่เหมือนใคร
แต่ว่ามาในช่วง ห้า ปีหลังเนี่ยก็มีการเริ่มคิดวิธีที่จะเพิ่มยอดขายให้มากขึ้น
เพิ่มจุดเด่นไอเดียให้มันแตกต่างจากร้านอื่นนั่นแหละ
ก็คือจะใส่เป็นถุงกระดาษค่ะก็จะเหมือนกับคนอื่น
อา มี แล้ว เยอะแล้ว ซึ่งเดี๋ยว นี้มี เยอะแล้วถูกต้อง
หันไปขายเป็นแบบกิโลกรัมอย่างที่บอกแบบนี้แหละ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำชาชาเย็นกาแฟเย็นหรือน้ำชนิดอื่น
ก็ขายเป็นกิโลกรัมหมดเลยนะคะ
ไม่ใช่ว่าช่างเฉพาะแต่ชากาแฟนะคะ
จะสั่งน้ำแดงมะนาวโซดาก็ช่างค่ะ

จะขายราคาสามสิบห้าบาท
ถุงละ หนึ่งกิโลครึ่ง
ขายราคาสี่สิบบาท
โลกรัมไปเลย ใช่แล้วก็เพิ่มมาอีกห้าบาทเป็นสี่สิบห้าบาท
หรือถ้าเกิดว่าคุณชนะยังไม่จุจ่ายยังไม่อิ่ม
จะซื้อแบบเป็นโอ่งลายมังกรก็มีให้เลือกค่ะ
มีให้เลือกด้วยกันสองขนาดนี่

คุณผู้ชมนี่รีบเตือนน้องใบตองเลยนะ
อย่ากินชาเยอะกลัวอ้วนนะ
มันไม่ทันแล้วค่ะอ้วนไปแล้วกินเยอะมากไปแล้วด้วย
แต่มันเข้าท่าเพราะว่าการนำโอ่งมาเนี่ยโอ่งมันเก็บความเย็นดี
ใช่และที่สำคัญคือโอ่งเขามีสองไซส์ให้เลือก
ก็คือขนาดเล็กราคา แปดสิบเก้า บาท
ถ้ายังไม่อิ่มอีกก็เอาใหญ่เบอร์เรอไปเลย

ถ้าคุณผู้ชมสั่งแบบเป็นโอ่งคุณก็ต้อง อุ้มโอ่ง ถือก
แล้วก็ดูดชาจากในโอ่ง
คุณมันหนักเหมือนกันนะ โอ่ง ที่ใส่ น้ำเนี่ย เออโอ่งใหญ่ก็ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะตามไซส์ มันก็คงจะ แปลกดีเหมือนกัน เออ
และที่สำคัญนะคะสามารถนำโอ่งกลับมาเติมได้ใหม่ค่ะ
เด็ดมันอยู่ตรงนี้ก็คือถ้าเอาโอ่งอันเดิมที่เคยซื้อมาเติม

แต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการซื้อเป็นแก้วธรรมดาก็มีขายให้ไม่ได้ขายเป็นกิโลอย่างเดียว
บางคนบอกทานไม่หมดบอกได้คำเดียวว่าคุ้มมากจริงไปฟังเสียงดูค่ะ
ลูกค้ามาซื้อครั้งหนึ่งพ่อแม่ลูกก็ได้กินครบทุกคน
ถุงใหญ่กินได้ สามสี่ คน กินได้เยอะ
ถ้าซื้อเป็นแก้วบางทีลูกค้าพ่อจะกินอีกอย่างแม่จะกินอีกอย่าง
แต่ว่ามันต้องใช้ซื้อเป็นร้อยอันนี้สี่สิบห้าบาทถุงหนึ่ง
กินได้พ่อแม่ลูกครบทั้งครอบครัว คุ้ม

ดีมากครับวันแรกที่เปิดร้านมาขายได้ประมาณ ร้อยสองร้อยถุง
พอผ่านไปอีกหนึ่งเดือนประมาณสี่ร้อยหรือห้าร้อยถุง ต่อหนึ่งวัน
โอ้ รายได้ดีมาก
คิดเขาดีนะก็คือซื้อไปถุงหนึ่งไปโลหนึ่งเนี่ย

แต่ปัญหามันจะเกิดถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่คุณลูก

เกิดคนหนึ่งอยากกินกาแฟอีกคนอยากกิน

แบบแก้วก็มีขายอย่างที่บอกไป
มาเทรวมกันโลหนึ่งได้ไหม

เอาทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในแต่ละวันจะมีลูกค้า
ขาประจำแล้วก็ขาจรมาซื้อดื่มกัน

จะเปิดขายตั้งแต่ในเวลาสิบนาฬิกาของทุกวัน
นะครับก็ไปอุดหนุนกันได้เลยใช่
อยากกินวันไหนก็วันนี้อยากกินสามกิโล
ก็ซื้อถุงหนึ่งสองโลถุงหนึ่งหนึ่งโลก็ได้
ลกเหมือนกันนะตื่นเช้ามาเราไปซื้อกาแฟสักหน่อย

ถ้าเป็นดิฉันบอกเอาสองโอ่งเอาโอ่งใหญ่
กินคนเดียวห้ามแย่งเอาหลอดเดียว
เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับอีกร้านอาหารหนึ่ง
เขาเน้นเรื่องความใหญ่เหมือนกัน
เป็นอาหารที่พื้นบ้านที่หลายคนรู้จักอยู่แล้วจิ้มจุ่ม
โอ้ดิฉันชอบมากรสแซ่บ
แต่จิ้มจุ่มที่นี่นะครับอยู่ที่บริเวณรามคำแหงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ

เด็ดของที่นั่นเนี่ยเขาบอกว่าหม้อมันเนี่ยมันใหญ่เบอร์เริ่มเทิมแบบสุดเลยจริง

ไปติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเราครับคุณระวิการแก้ววิจิตรในช่วงของตลอดกินครับ
ตลอดกินวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ย่านรามคำแหงซอย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ
พามาลองรับประทานอาหารอีสานกับเมนูจิ้มจุ่ม
แต่คุณผู้ชมคะ จิ้มจุ่มร้านนี้เขาว่ากันว่าไม่ธรรมดาค่ะ
ก็เพราะว่า เฮ้ย ใหญ่เบ้อเร่อจริงๆค่ะ โอ๊ยไม่ไหวแล้วค่ะคุณผู้ชม

เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าจะอร่อยเบ้อเร่อขนาดไหนตามมาดูกันเลยค่ะ
เดินทางมาถึงร้านก็พบกับพ่อค้าหน้าตาดีกับคุณพี่นราทิพย์ทิพย์พิมานทอง

อาตอมเจ้าของร้านจิ้มจุ่มหม้อเบอร์เรอสาขาซอยรามคำแหงหนึ่งร้อย
ว่ากันว่าร้านนี้มีทีเด็ดให้ลูกค้าได้ลิ้มลองจิ้มจุ่มกันถึงสี่เมนู
สวัสดีค่ะพี่อัตอมใช่ไหมคะ

วันนี้เรามาตามหาร้านนี้เขาบอกว่ามีจิ้มจุ่มที่ไม่เหมือนใครแล้วก็แปลกมากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม

ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมสั่งเลยนะครับ

โอ้โห คุณผู้ชม

โคตรเบลเลอร์จริงๆค่ะคุณผู้ชมดูสิคะนี่ถาดขนาดกี่เซนคะเนี่ย
เส้นผ่าศูนย์กลาง หกสิบเซนติเมตรครับ หกสิบ
เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวนะคะ ดิฉันจะทานหมดไหมคะ
แค่สองคนกับพี่เขาก็ไม่หมดแล้วค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหอลังการงานสร้างมากเหมาะกับชื่อร้านที่ชื่อว่า

จิ้มจุ่มหม้อเบอร์เรอร์ค่ะ ไม่รอช้าค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเรามาจัดการกันเลย
คุณผู้ชมคะด้วยขนาดของถาด หกสิบ เซนติเมตร
ที่ไม่มีใครเหมือนกับเมนูที่ชื่อว่าชุดโคตรเบอร์เรอร์
เสิร์ฟพร้อมกับเนื้อนานาชนิดในปริมาณล้น
ไม่ว่าจะเป็นสันคอหมูสไลด์เนื้อดีที่ได้ชื่อว่าเป็นพระเอกของถาดนี้เลย
ตามด้วยเนื้อไก่หมักตับหมูหรือจะเป็นอาหารทะเลสดอย่างปลาหมึก
กุ้งขาวตัวอ้วนอ้วน
หอยแมลงผู้นิวซีแลนด์ตัวย้ายใหญ่
ลูกชิ้นปลาหมึกหลอดปูอัดและเต้าหู้ปลาสีสันน่ารับประทาน
แถมยังมีไข่ไก่ให้อีกสามฟอง ราดด้วยซอสหอยนางรม
ตบท้ายด้วยงาขาวเพิ่มความหอม
แม่เยาวยวนให้ชวนรับประทานจริงค่ะ
นอกจากขนาดของถาดอาหารไซส์ใหญ่เรียกน้ำย่อยแล้ว
ทีเด็ดของการรับประทานจิ้มจุ่มร้านนี้
ก็คือการนำวัตถุดิบทั้งหมดใส่ลงไปในตระก้อลวกก๋วยเตี๋ยวแบบนี้
ก่อนประโคมลงในหม้อไซส์บิ๊กขนาดใหญ่สิบนิ้ว
ที่พ่อค้าแอบกระซิบว่าเจ้าหม้อจิ้มจุ่มนี้แหละค่ะ
ทำเอาลูกค้าอึ้งไปตามๆกัน
และหัวใจสำคัญที่ขาดไม่ได้คือน้ำซุปจิ้มจุ่ม
สูตรต้นตำรับของทางร้านที่ใช้ซี่โครงไก่ต้มสุก
คนอิสลามก็สามารถรับประทานกันได้
ทานคู่กับน้ำจิ้มมะขามสูตรเด็ดสามรส
พ่อค้าลงมือปรุงเองกับมือ
ส่วนลูกค้าที่มารับประทานเมื่อเจอกับถาดอาหารไซส์ใหญ่แบบนี้
ควักโทรศัพท์มือถือออกมา
เก็บภาพความเบอร์เรอกันยกใหญ่
แถมยังเซลฟี่ยกกวนอัปเดตเช็คอินก่อนรับประทานกันด้วย
สร้างเสียงหัวเราะและความสนุกสนานให้กับลูกค้าเป็นอย่างมาก
ไม่ต่างจากลูกค้าคนนี้ที่โชว์ลีลายืนจุ่มแบบไม่ยั้ง
พร้อมบอกว่าทึ่งมากๆกับหม้อไซส์ใหญ่
และชื่นชอบรสชาติน้ำจิ้มมะขามสูตรเด็ดของพ่อค้าเป็นที่สุดที่สุด
ตกใจมากครับไม่คิดว่าเจ้าของร้านเขาจะออกแบบดีไซน์หม้ออย่างนี้
มันแปลกใจตรงที่ว่าตัว ลวกจิ้มนี่แหละครับ
ประทับใจก็ตรงที่ ปกติเรากินพวก จิ้มจุ่มอย่างเงี้ย
อยู่ที่น้ำจิ้มใช่ไหมครับ
พอดีของที่นี่เขาน้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มมะขาม
ซึ่งแบบผมรู้สึกว่ามันแปลกใหม่ดี
แม้คุณผู้ชมเชื่อแล้วล่ะค่ะว่าหม้อโคตรใหญ่
แถมยังให้เยอะจุใจอีกต่างหาก
ที่สำคัญราคาก็ไม่แพง
ใหญ่สุดราคาเพียงหกร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
ส่วนชุดเล็กลงมาราคาเริ่มต้นชุดละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทขึ้นไป
และยังมีเมนูอาหารอีสานอีกหลากหลายให้เลือกรับประทานกันแบบแซ่บๆเลยล่ะค่ะ
ส่วนการเดินทางก็ไม่ยากมาตามถนนรามคำแหง
เข้ามาในซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตรงมาเกือบสุดซอย
อยู่ขวามือก็จะเจอร้านจิ้มจุ่มหม้อเบอร์เรอแล้วล่ะค่ะ
โอ้โห เบอร์เริ่มจริง อยากรู้มีคำถามอยากจะถามว่า

หม้อกับหน้าดิฉันอันไหนใหญ่กว่ากัน
ทานถ้าทานที่นั่นรับรองใหญ่โตแน่นอน
คือปกติจิ้มจุ่มมันจะหม้อแบบพอดี

ประมาณนี้แต่ว่าของที่นี่มันเบอร์เริ่มจริงและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นทีเด็ดของเขาก็คือน้ำจิ้มนั่นเอง ครับ น้ำจิ้มแจ่ว โอ้ยน้ำลายไหล
พักความหิวพักน้ำลายไหลไว้สักครู่หนึ่งช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกัน
แล้วก็ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจแปลกมาให้ได้ติดตามกันครับ